คุณผู้ชมครับอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับช่วง
ฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับวันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆตกจุดไหนเวลาไหนบ้างเรามา
ของเราตลอด สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้ จะสังเกตว่า
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตานะครับมีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาสีขาว
กลุ่มเมฆฝนสีเหลืองแล้วก็กลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
สีแดงที่ปรากฏกระจายตัวในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางครับ
พื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออกฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอันดามัน
พื้นที่เหล่านี้เองยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ
ยังคงมีโอกาสเจอกับฝนฟ้าขนองในวันนี้ตลอดทั้งวัน
ปัจจัยนั้นยังคงเป็นตัวเดิมครับก็คือการพัดสอบของกระแสลมสองทิศทาง
ไม่ว่าจะเป็นกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทย
เข้ามาพัดสอบกับกระแสลมใต้นะครับ
แน่นอนครับมาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
ที่สามารถให้จะสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินได้
ยังไงตอนนี้ใครที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเหนียวนำ
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในประเทศไทยของเรา
คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุต่อไป

เพราะว่ากำลังยังไม่เพียงพอนะครับ

แต่ตอนนี้ถ้าหากดูจากทิศทางการเคลื่อนที่

บริเวณปากอ่าวของปังคลาเขต
แล้วก็บริเวณประเทศเมียนมานะครับ

รวมไปถึงกลุ่มเมฆกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุม
ในเมืองของเราเข้าสู่จุดศูนย์กลาง

กระแสลมจะเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางจากการเหนียวนำของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
ให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณพื้นที่สีส้มดี
นี่คือทิศทางกระแสลมจะสังเกตว่าตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไป
กระแสลมนั้นจะมีการเปลี่ยนทิศทางกลายเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มเมืองของเรากลายเป็นมรสุมฤดูฝน
แล้วก็จะพัดปกกลุ่มแบบนี้ต่อเนื่อง
ทำให้เมืองไทยของเรานั้นจะเริ่มมีฝนตกนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงบริเวณฝั่งตะวันตกฝนจะเยอะเป็นพิเศษแน่นอนครับ
เข้ามาเติมความชุ่มฉ่ำเข้ามาสร้างความชุ่มชื้นให้กับการเกษตร
รวมไปถึงในเมืองก็สามารถให้จะดับร้อนได้ดีเลยทีเดียว
มาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันนี้กันนะครับ
จากการตรวจสอบเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับ
ฝนที่ตกลงมาอาจจะตกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ตกแบบมาไวไปไวกระจายตัวในหลายพื้นที่
สายวันนี้ไปแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
เหนือฝั่งตะวันออกแล้วก็ตอนกลางในนครสวรรค์
บ่ายวันนี้มีโอกาสไปตกแถวบริเวณฝั่งตะวันตกแล้วก็อีสานตอนบน
หลังจากนั้นนะครับในช่วงค่ำอาจจะตกหนักหน่อยในบริเวณจังหวัดนครราชสีมาสุรินทร์ลำปางนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีโอกาสตกนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณฝั่งอันดามันครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่พังงาภูเก็ตกระบี่รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสตูลด้วย
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับคงต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนักท่องเที่ยว
ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวการเดินเรือในระยะนี้โดยเฉพาะฝั่งอันดามัน
ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูง
ซึ่งสามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายได้
และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ค่ำคืนนี้จับตาเตือนภัยมาเกาะติดกันต่อ
ต่อจากนี้เป็นต้นไปจะเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ